เวลาเธอไปที่อื่นเธอไม่เห็นจะกลัวเลย

ดดำมาเจอคนเยอะจะบอกให้

ล่าสุดเนี่ยน้องแพรวาเนี่ยฉีดไปห้าเข็มยังติดเลย เอาเขาไม่ได้กันติดอยู่แล้วนี่ กันหนักไงเออมันยังไงมันก็ติดได้ เขาไม่ได้กันติด อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะถอดถ้าคุณ
ผมจะถอดเพราะว่าขอให้คุณผ่านไปก่อน อาทิตย์นี้ ใช่ เพราะล่าสุดเขาบอกว่าไอ้ตัวโอมิครอนก็กลับมาซ้ำเป็นได้
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชะล่าใจเพราะคิดว่าตัวเองอะติดแล้วแล้วก็รู้สึกว่ากูจะทำอะไรก็ได้แล้วพอติดมาอีกอย่างนี้ก็เป็นปัญหาอีกเห็นไหม อะเห็นไหมมึงซ้ำกูเลยเนี่ยช่วงกูพลาดเนี่ย ไม่ต้องกูจะอ่านข่าวสบคปลดล็อกเนี่ยไม่ทันไรเลยเนี่ยกูเนี่ยวันนี้กู เอ๊ะ กูกำลัง นั่งลุ้น หนุ่ม ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับภูมิชอบจะไปไปเถียงกับมันคืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเห็นไหม ช่วงเนี่ยกูก็เอ๊ะเดี๋ยวจะขย้ำไม่ น้องมีภูมิแล้วพี่หนุ่มน้องมีภูมิ แล้ว เออเออ
ผู้เบิกบานขึ้นมาใส่กูอีก งง ไม่ ต้องแองจี้อยู่ เฉย ๆแองจี้อยู่เฉย ๆน่ะไปพูด รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานใส่กูอีก แล้ว แองจี้อธิบายสิสิ่งที่พูด คืออะไรแองจี้ อธิบายสิ เออ อธิบายไอ้ที่อธิบายสิ พี่หนุ่มเขาพยายามพยายามบอกคุณแม่แบบแบบเอาตรงแบบว่าเออก็ มาโดนเรื่องนี้ซะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าซ้ำลูกเขาเรียกว่าซ้ำลูก
ติดแล้วก็ต้องระวังต่อด้วย

แบบกันแกแว้งมาให้ตังทีฉันอะกูจะฉีดแม่งร้อยเข็ม

จะมีเนอะ พี่หนุ่มก็เป็นห่วงมดไง เออเห็นไหม เป็นห่วง ไม่เป็นห่
วงนะ กลัวว่าเออจะแบบติดแล้วไม่เป็นไร ถูก

ใช่แล้วพี่หนุ่มก็ใส่หน้ากากนี่คือเขากลัวฝุ่น

บอกว่าจริงค่ะน้องที่บริษัทกลับมาติดอีกรอบแล้ว

นี่นะมึงเหมาะสำหรับเป็นลูกสาวหนุ่มจริงเนาะ
ช่วงลูกรักช่วงแบบว่าเนี่ย ฟัง หนูรักคุณแม่เสมอเลย

การอยู่เป็นของมนุษย์ในสังคมเป็นยังไง
ในรายการนี้เลย ฮะ เออ

เป็นห่วงจริงนี่เป็นห่วงนะเนี่ย
เนี่ยแล้วมือก็ไปจับจับขี้มุ้งขี้มูก

ฉันจับอย่างนี้เฉยๆว่าฉันโสโครกเธอฉันโสโครก
ไม่มดก็ไม่ได้ไปจับมือพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้นี่
เมื่อวานกูจับปุ๊บฉีดแอลกอฮอล์ทั้งสตูอีบ้า
โอ้โห หนักหน่วงอะสงสารน้อง

พี่หนุ่มดูดีนะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกวะพี่ เออดูดูโอ้โหมีมีขีด ไม่แอลกอฮอล์
ขีดขั้นไว้ก่อนไม่เผื่อเผื่อเชื้อมันเดินข้าม แต่ฉันสังเกตนะเธอเนี่ยไม่ไม่ควรจะล่อ
ใจโหด อย่าพูดอย่างนี้ดิกลัวมากทุกวันนี้คนอย่างเธอไม่ควรจะรอดอย่างฉัน
พี่หนุ่มยังยังซีซั่นนี้ยังรอดอยู่ โอ้โหเชื่อแบบพี่อะคนที่แวดล้อมพี่เอางี้ดีกว่าช่างแต่งหน้า ล่า ล่าสุดเลย
สุดเลยเนี่ย ไม่ใช่หมู พี่จะแต่งหน้าแต่งถอดหน้ากากแต่งหน้าเลยอ่านข่าว วันรุ่งขึ้นอีหมูติดโค ใครตึกเหรอ ทำไม อ่า
วิดว่ะเอ้าพี่หนุ่มหนูติดโควิด แล้วตอนแต่งพี่หนุ่มก็ถอดเลยถูก

คุณใส่อันนี้สิที่มันใส่แล้วมันหายใจสะดวกหน่อย
แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่อะเหมือน ตะก้อ อ่าฮะ อ่า
หายหายใจได้กันได้ อะไร อ๋อ อ๋อมันก็รู้รู้
ผมเป็นห่วงก็ไม่ได้ คือใส่ตะกร้อแล้วมีกุญแจล็อกเงี้ย

เราทำให้รู้ว่าสังคมไทยมันเป็นถึงขนาดนี้พิธีกรอันดับหนึ่ง

มากใส่ ตะกร้อ ใส่ตะกร้อหมาเวลา ใส่ นี่นะแบบ
โดยเฉพาะคุณเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็แบบเออ
เหมือนกับใส่เป็นเหมือนกับผ้าขาวบางอะไรอย่างนี้ไง

มันหายใจทรงลักษณะคล้ายตะก้อคุณยังฟังไม่จบ
ผ้าขาวบางปิดแล้วหายใจสะดวกแล้วได้เห็นปาก
มีกุญแจล็อกไหม ไหนใส่ในขนกระแสฉันดูแล้วจะใส่ใน

ผมถอดนี่ก็ลักษณะเหมือนเป็นปากหมาแล้ว โอ้โห

แต่มดดำอยู่ข้างนอกเขาใส่ เขาใส่เขาใส่เขาเป็นคนใส่ ใช่ใช่

ถูกก็ล่ะที่เขาเพิ่มค่าตัวให้ฉันทุกเดือน

พี่หนุ่มเป็นห่วง ไม่งั้นเขาไม่ทำแบบนี้หรอก เป็นห่วง

ไหนฮะ นี่ อีหนุ่ม อะไร เฮ้ยพี่

เอาดิกุสโต้ไปกินพัฒนาสมอง ไม่เอา

อีหนุ่มเนี่ยฉันฉันเป็นคนไม่เก็บรูป

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปซื้อ มันไม่ได้เปิดคอมมานานเดี๋ยวก่อนจะ

แล้วเมื่อกี้ทรงผมเดียวกันเลยนะ ใช่ทรงผมเดียวกับกุ๊บกิ๊บกับ สมัยนั้นเลย